คุณสืบสกุลจะอ่านข่าวนี้ให้ฟัง

แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่แบบมันไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยค่ะ

คราวนี้เด็กตาดำนะน่าสงสารมากเลยหนึ่งขวบสามขวบเก้าขวบครับ

แล้วแม่บอกกับลูกว่าเดี๋ยวแม่มานะลูก

ทีนี้ค่ะเด็กมันก็นั่งรอไปสิ
แม่ไม่กลับมาแล้วติดต่อแม่ไม่ได้เลยค่ะคุณผู้ชม
ดูสิคืออันนี้เขามีการแชร์เรื่องนี้ในโลกโซเชียลมีเดีย

แต่เรื่องนี้ที่เผยแพร่ในโซเชียลเนี่ย

ใช่ค่ะเรื่องเกี่ยวกับพวกเงินบริจาคของบริจาคอะไรแบบนี้
เดี๋ยวค่อยไล่เรียงให้ฟังค่อยเล่าดีกว่าค่ะ
คือก็เขียนประกาศขอความช่วยเหลือเลยค่ะ

คือมีข้อความว่าประมาณว่าแม่ทิ้งได้ลงคอ
บอกลูกว่าเดี๋ยวจะมาจะเอาผ้าไปซักที่ไหนได้
ทิ้งลูกเอาไว้ติดต่อกลับก็พยายามโทรแล้วแต่โทรไม่ติด
บอกด้วยบอกว่าตอนนี้เด็กอยู่ในการดูแลของครอบครัวเรา

เขาก็นับศักดิ์เป็นป้าใช่ไหม

คือญาติฝ่ายแม่เนี่ยติดต่อแม่ไม่ได้นะ

แล้วพอติดต่อไปปั๊บเขาก็ปัดความรับผิดชอบ

ก็เอาเด็กไปไว้ที่สถานสงเคราะห์เด็กสิ
ไม่คิดจะเลี้ยงดูหลานเหรออะไรอย่างนี้นะฮะ
คนที่เขาโพสต์ไว้เขาเลยบอกโอ้ทำไมถึงจิตใจเป็นแบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็คือที่คุณสืบสกุลบอกว่า
ญาติที่บอกว่าเรียกเป็นป้าเนี่ยคือมันเป็นญาติฝ่ายพ่อ
ทีนี้ค่ะพอโพสต์นี้แชร์ออกไป
ชาวเน็ตเขาก็แสดงความคิดเห็นกันเยอะแหละว่าแบบ
ทำไมแม่เด็กไม่ดูแลลูกล่ะ
อยากให้หน่วยงานเข้าไปช่วยดูแลหน่อยสงสารเด็กเหลือเกิน
แล้วก็มีคนที่เขาอยากจะบริจาคเงินช่วยเหลือเนี่ยนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราตามไปเลย

อยู่ที่ตำบลท่าไร่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช

ผู้ชายอายุเก้าขวบอันนี้คนโตสุดนะ

แล้วยังมีตัวเล็กอยู่ในเปรย์เนี่ยค่ะหนึ่งขวบ
โดยมีนางสถาพรฮมพิรำอายุสี่สิบแปดปี
ก็เป็นญาติฝ่ายพ่อเรียกว่าเป็นคุณป้านี่แหละ

ทีนี้ก็ถามเหมือนกันนะว่าอ้าวแล้ว
พอแม่เด็กเขาเอามาทิ้งไว้แบบนี้แล้วพ่อเด็กไปไหนล่ะ
ป้าบอกว่าพ่อเด็กไม่อยู่ติดคุกอยู่
เดี๋ยวฟังเสียง ทางคุณป้าหน่อยนะคะ
นี่ก็ใกล้อยู่ ไม่ได้มาเลยทำชีวิตก็มันไม่ได้
เขามาเป็นสิบปีเลยค่ะ อย่างไม่

เนี่ยมาอยู่จะลูกแต่วันเร็ว
ทางด้านของนางสาวเยาวลักษณ์ หมพิรมนะครับผู้โพสต์เฟซบุ๊ก

สถานีตำรวจภูทรเมืองนครศรีธรรมราช
เพื่อขอให้ช่วยติดตามหาแม่ของเด็กให้มากลับมารับผิดชอบนะครับ
เจ้าหน้าที่กลับบอกเขาว่าอะไรรู้ไหมทำไมไม่เอาไปเลี้ยงเองล่ะ
ตอนนี้นางสาวเยาวลักษณ์ก็บอกว่าปวดหัวเลย

โทรศัพท์มือถือค้นหาที่อยู่ของแม่เด็กเอาเอง
แต่เอกสารนั้นกลับไม่สามารถใช้การได้นะครับ
คุณเยาวรักษ์ก็บอกว่าปวดหัวกับเจ้าหน้าที่เหมือนกัน
อกจากนี้นะตัวเธอเองยังพยายามติดต่อกับแม่เด็กทุกช่องทางเลยนะครับ
ก็ไม่มีการตอบรับกลับมาเลย
และได้ติดต่อไปที่ญาติของแม่เด็กทั้งสามคนในจังหวัดพัทธลุง

ได้รับคำตอบกลับมาบอกว่าไม่รับผิดชอบใดทั้งสิ้น
แล้วก็ไม่ยอมรับเด็กหากไม่เลี้ยงก็ให้เอาไปไว้สถานสงเคราะห์สิ
จะมาตามทางนี้ทำไมล่ะทางนี้ก็ไม่สนใจเหมือนกัน
ทีนี้นางเยาวลักษณ์คนที่โพสต์เนี่ยนะคะนางสาวเยาวลักษณ์เนี่ยนะ
เขาก็บอกว่าการโพสต์เนี่ยจริงมันเป็นความพยายามในการแก้ไขปัญหา
ไม่ได้ต้องการเลยเรื่องสิ่งของหรือว่าเงินทองจะเอามาบริจาค
คนก็ไปโจมตีเธอว่าเอาเด็กมาโพสต์ไว้แบบนี้

กลายเป็นเรื่องดราม่าไปไงแต่ว่าเธอก็ยืนยันแล้วนะคะว่า
ท้ายที่สุดสิ่งที่ต้องการอยากให้แม่ของเด็กสามคนกลับมาดูแลลูก
ไม่ได้อยากให้ทิ้งไปแบบนี้นะคะ